คุณผู้ชมครับโฆษกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ
ก็แถลงว่ากำลังรอร่วมงานกับรัฐบาลใหม่ของไทยนะครับ
พร้อมกับเร่งให้มีการประกาศผลเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดครับ
นายโรเบิร์ตพัลลาดิโนโคศกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ
ได้มีการออกแถลงการประบุนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกา
กำลังตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับรัฐบาลชุดใหม่ของไทยที่มาจากการเลือกตั้ง
โดยขอให้ไทยประกาศผลการเลือกตั้งออกมาให้เร็วที่สุด
รวมทั้งเร่งสืบสวนความผิดปกติต่างอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมด้วย
โดยสหรัฐตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับรัฐบาลใหม่ของไทยที่มาจากการเลือกตั้ง
เพื่อส่งเสริมค่านิยมต่างที่จะนำพาทั้งสองประเทศให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น
ซึ่งรวมถึงความเป็นประชาธิปไตยความมั่นคง
และก็ความเจริญของพลเมืองทุกคนด้วยนะครับ
อันนี้ทางด้านของความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาเขา ค่ะ

วกได้แล้วค่ะคือตอนนี้จริงอย่างที่คุณหญิงสุดารัฐบอกว่า
ตัวเลขมันยังไม่นิ่งแต่ยอดล่าสุดจากนายภูมิธรรมเนี่ยนะคะ

อันนี้หมายถึงบวกเศรษฐกิจใหม่ของลุงมิ่งขวัญไปแล้วด้วยนะ

ถ้าลดออกคุณก็ไปลดหกแล้วกัน
ใช่ค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ค่ะ
รอติดตามท่าทีของพลังประชารัฐเขาบ้างช่วงบ่ายนะครับ